เพราะว่าสสจริงๆทางฝั่งเขาที่ประกาศจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคร่วมใช่ไหม สามร้อยสิบ

มาประชุม อาจารย์วันนอร์ก็ถือว่างดไป
แล้วก็มีคุณเฉลิมที่วันนี้ไม่ได้มาประชุมของเพื่อไทย
แปลว่าต้องหายไปสามเสียงถูกไหมคะ

แล้วก็มีพักเล็กที่เมื่อวานนี้แจ้งเอาไว้ว่า
แม้จะไม่ร่วมรัฐบาลแต่จะโหวตให้มีอยู่สองพัก
ก็เป็นเท่าไหร่สามร้อยสิบหกลบสามต้องเหลือสามร้อยสิบ
แต่เขาได้มาสามร้อยสามสิบไง

ก็ถามว่าอยากรู้เลยว่าแต่ละพักโหวตกันยังไง
ตัวแปรสำคัญสงสัยจะเป็นประชาธิปัตย์หรือเปล่าคะ
เพราะว่ามีสอสอสิบหกคนโหวตเห็นชอบให้กับคุณเศรษฐาถึง
ว่าประชาธิปัตย์จะไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย
จริงตอนแรกเขาบอกว่าประชาธิปัตย์มีมติพักว่าจะงดออกเสียง
ประชุมเมื่อวานบอกที่ประชุมเนี่ยยี่สิบห้าคนเนี่ยมีมติเสียงส่วนใหญ่

ใช่ค่ะแต่มาถึงคุณชวนปุ๊บคุณชวนก็ไม่เห็นชอบก่อนแล้วอะ
คือคุณชวนกับคุณบัญญัติเนี่ยได้แจ้งกับที่ประชุมพักเอาไว้แล้วนะฮะ
ว่าอาจจะต้อง ออกเสียงไม่ตรงกับมติพักคืองดออกเสียงแต่ไม่ตรงก็คือไม่เห็นชอบ

เนื่องจากคุณชวนแจ้งว่ามันเป็นเรื่องของจุดยืนแล้วก็อุดมการทางการเมือง
ที่ไม่สามารถที่จะงดออกเสียงให้กับทางเพื่อไทยได้

คุณชวนคุณบัญญัติก็เลยลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่เห็นชอบ
เสียงของประชาธิปัตย์สองคนไม่เห็นชอบไปแล้วเหลือ ยี่สิบสาม
ไล่ไปไล่ไปเอาก็งดออกเสียงไปหก

แต่สิบหกเสียงเห็นชอบกันหมดเลยนะคะ

นี่ค่ะ สิบหก เสียงที่เห็นชอบมีใครกันบ้าง

พลตำรวจตรีสุรินปาลาเร่สสสงขลา
คุณอวยพรศรีชาวลิตสสนครศรีธรรมราช
อีก สิบสี่ คนจริง ๆ ตอนแรกมี สอง คนที่โหวตเห็นชอบและอีก สิบสี่ คนมาขอโหวตให้ทีหลังพี่อุ๋ย คุณเดชอิดขาวทองสสสงขลา คุณชัย
ชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราช ว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนมาศสสนครศรีธรรมราช คุณพิทักษ์เดชเดชเดโช สสนครศรีธรรมราช คุณจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์สสบัญชีรายชื่อ คุณสุพัชรีธรรมเพชร สสพัทลุง คุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง สสสงขลา คุณยูในดีวาบา สสปัตตานี คุณชาตรีลาภพรหม สสสกลนคร คุณทรงศักดิ์มุสิกอง สสนครศรีธรรมราช
คุณสมบัติยะสินสสแม่ฮ่องสอน คุณสุภาพรกำเนิดผลสสสงขลา
คุณการตั้งปองสสตรังและคุณวุฒิพงศ์นามบุตร
สสอุบลราชธานี นี่คือ สิบหก เสียงของประชาธิปัตย์ อ่า
ที่เทใจให้กับเศรษฐาทวีสิน คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่กำลังเดินหน้า
ในการหาเสียงก่อนจะโหวตนายกกันอยู่เนี่ย หรือว่าการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาล
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่ยังไม่ชัดเจนหลังจากที่เพื่อไทยฉีกจากทางก้าวไกลมาแล้ว
จะมีกี่พักมาร่วมอะไรยังไงเนี่ยมันเคยมีข่าวว่า
เสียงของเพื่อไทยที่จะมาร่วมรัฐบาลเนี่ยจะมีประชาธิปัตย์มาด้วย
แต่จะมาไม่ครบพักจำได้ไหม ค่ะอ่า
อดีตเลขาธิการพักตอนนี้ยังรักษาการอยู่

แล้วที่ประชุมพักเขาก็มีมติไม่ได้สักทีนึง
เพราะว่าเขายังเลือกหัวหน้าพักคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่ไม่ได้

ประชาธิปัตย์นี่บินไปคุยไปพบกับคุณทักษิณด้วยใช่ไหม
มีข่าวตอนนั้นนะฮะแล้วคุณเดชอิตก็ออกมายอมรับว่าได้ไปเจอคุณทักษิณจริง
ไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกงจริง
แต่ก็บอกว่าเอาไปจังหวะไปทำบงทำบุญอะไรไม่ได้ไปคุยไป
ไปแก้บน เนี่ย แล้วเรื่องมันก็เงียบหายไป ใช่ไหม
เพื่อไทยประกาศจับมือจัดตั้งรัฐบาล
เริ่มจากล็อตแรกต่อมาอีกพักนึง
ต่อมาอีกพักนึงจนกระทั่งเมื่อวัน
วันจันทร์ วันจันทร์ใช่ไหม สิบเอ็ดพรรค สิบเอ็ด โค้งสุดท้าย เมื่อวาน
พรรคสามร้อยสิบสี่เสียงไม่มีประชาธิปัตย์
ไม่มีค่ะ เพราะเท่านี้เขาก็เกินมากละสามร้อยสิบสี่เสียง
คือโอ้โห มากกว่าข้าวต้มมัดสามร้อยสิบสองเสียงอีก เต็มแน่นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ แต่แต่เพื่อไทยก็บอกว่าก็ก็ยินดีและขอบคุณนะ
เพราะนี่เป็นเอกสิทธิ์สอสอนะฮะในการโหวตนะฮะ อ่า อ่าใช่ค่ะ
แม้พักจะมีมติอย่างไรเนี่ยแต่เป็นเอกสิทธิ์ของเขาในการที่จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
งดออกเสียง เพื่อไทยบอกถ้าใครจะโหวตให้เพิ่มก็ขอบคุณ ค่ะ
ก็ขอบคุณ สิบหกคนนะคะ นี่ประชาธิปัตย์โหวตให้เพิ่มสิบหกคน
ส่วนกลุ่มงดออกเสียงตามมติพักก็มีคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ มีคุณร่มธรรมขำนุรักษ์สสพัทลุง
คุณสุนัชชาโลสถาพรพิพิธสสตรัง คุณประมวลพงษ์ถาวราเดชสสประจวบ
คุณสมยศพลายด้วงสสสงขลาแล้วก็คุณสันเพชรบุญญามณีสสสงขลา
จริงก็เรียกว่าก็เป็นไปตามที่หลายคน มีการพูดคุยถึงกระแสข่าวที่ออกมา

แต่มันต้องดูต่อนะว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ

เพราะหนึ่งคือตอนนี้เขายังไม่มีหัวหน้าพัก
และคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่ ใช่ค่ะ
หรือมติของคณะกรรมการชุดรักษาการตรงนี้เนี่ย
จะเอายังไงกับสอสอที่โหวตสวนมติภักดิ

อย่างคุณคุณชวนคุณบัญญัตินี่คือโหวตไม่เหมือน แต่ความหมายเหมือนกัน จะงด ใช่ ค่ะ

แต่อันนี้คือเขาสวนเลยคือบอกให้งดออกเสียงอันนี้เห็นชอบเลย
ให้ให้เสียงด้วย แล้วเขามาขอแก้คะแนนทีหลังอะขอขอเห็นชอบทีหลังด้วย
คือไม่ใช่ขอแก้คะแนนมั้งเหมือนกับเหมือนกับมามาเพิ่ม

เพิ่มตอนอาจจะโหวตไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องรอดูว่าพรรคประชาธิปัต
จะจัดการภายในของเขายังไงกันต่อไป

ต้องไปถามในพักเขาดูแล้วปกติถ้าเกิดว่า
สสที่ทำอะไรขัดมติพรรค